ข่าวต่อจากนี้ไปมันเป็นดราม่าแต่อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันดูสักนิดนึง
คือคุณแคนดี้รากแก่นเนี่ยโดนต่อว่าโดนแฟนคลับต่อว่ามานะคะ

คือแฟนคลับเนี่ยถึงกับอยากร้องไห้กันเลยทีเดียวกับภาพภาพนี้
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันว่ามันโป๊จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวช่วยพิจารณาหน่อยนะคะว่าชุดที่เธอใส่เนี่ยโป๊จริงหรือเปล่านะ
ใช่อันนี้เป็นชุดที่เธอใช้แสดงบนเวทีชุดนี้แหละค่ะ
ก็มีฟอลลอเวอร์รายหนึ่งเขาส่งข้อความมาหาพี่แคนดี้บอกว่า
แก้ผ้าซะเลยเป็นไรไม่คิดถึงลูกหลานไทยจะโตมาอย่างไรเนาะ
นี่คือแฟนคลับเขาบอกแบบนี้รุนแรงเหมือนกันนะ
แคนดี้ก็ตอบกลับนะคะบอกว่าทำไมต้องแก้
ที่ใส่เนี่ยมันเป็นชุดไทยประยุกต์เข้ากับการแสดงสวยงาม
มีตาก็ดูด้วยอย่าศักดิ์แต่ว่าจะแนะนำ
ให้ไปดูแลตัวเองและครอบครัวให้ดีสวัสดีปีใหม่
แต่ไม่หยุดเท่านี้ค่ะฟอลลอเวอร์คนนี้เนี่ยยังส่งมาอีก
บอกว่าต้องขอโทษนะคะสงสารเด็กรุ่นหลังค่ะ
เราเป็นผู้หญิงไทยเคยเป็นสยามที่งดงามในสายตาทุกชาติ
แต่ดูตอนนี้สิคุณเป็นคนสวยเป็นคนเก่ง
ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้สงสารลูกหลานเราเถอะนะคะ
กราบแล้วค่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ทุกวันนี้คนข่มขืนเยอะพอแล้วจากตัวอย่างแบบนี้
ก็โพสต์ข้อความนะคะบอกว่าเล่นแต่เช้าถึงกับร้องไห้
เพื่อนช่วยดูหน่อยค่ะว่าชุดของแคนดี้เนี่ยมันโป๊เกินไปหรือเปล่า
นี้แคนดี้ให้คุณแม่ดูก่อนขึ้นแสดงแล้วค่ะแม่เนี่ยโอเค
ถึงยังไงก็จะน้อมรับไว้นะคะแต่แค่อยากให้เพื่อนช่วยดูให้ทีว่าชุด
นี้เนี่ยมันโป๊ยังไงหรือแคนดี้ควรจะแก้ผ้าแสดงเหมือนที่พี่เขาบอกดี
คะจะได้เริ่มฟิตหุ่นรอเอออันนี้ก็ไม่รู้ว่า
เป็นการประชดประชันอะไรหรือเปล่านะคะค่ะพอพี่แคนดี้โพสต์ภาพข้อความ
ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าไม่โปรนะเพราะว่าพี่แคนดี้เนี่ยมีทั้งเกงขาสั้นนะ
มีทั้งถุงน่องเซฟตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ
คือเอาจริงถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามชมหมอลำซิ่งหรือว่าการแสดงโชว์ของลูกทุ่งหมอลำส่วนใหญ่เนี่ย
มันจะออกแนวเซ็กซี่อยู่แล้วอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ในความรู้สึกเราอะนะก็ไม่ได้โป๊ไปจนเกินงามสักเท่าไหร่
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่แคนดี้เองก็บอกว่าน้อมรับคำติชมเอาไว้แล้วกัน
มันอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมเขาแสดงอยู่บนเวทีไม่ได้มาเดินจ่ายตลาดนะคะ
ไม่ได้เดินไปไหนที่เปลี่ยวด้วยอันนี้ถ้าแต่งตัวแบบนี้แล้วไปเดินในที่เปลี่ยวอันนี้อันตรายเหมือนกันฝากไว้นิดนึง
และเห็นที่ขายาวเขาใส่ถุงน่องไว้ข้างในนะคะ